คราวนี้ก็มาอีกแต่ครั้งล่าสุดเนี่ย

ลงเฟซบุ๊กเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ

ที่นี่ที่ประตูบ้าน

คนถ่ายคลิปนี้ฮะพยายามห้ามนะฮะ

คนในบ้านโดนฟันเย็บสามเข็ม

ตำรวจไม่รับแจ้ง

พร้อมกับเครื่องหมายคำถาม
อันนี้อันนี้เจ้าของคลิปเขาโพสต์เอาไว้อย่างนี้นะ

ว่าเออตกลงสื่อสารกันผิด

อย่างนี้จริง มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับตั้งแต่ผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์มาที่บ้านหลังนี้นะครับ
นี่ฮะช่วงขี่จักรยานยนต์มา ก่อนจะไปก่อเหตุนะ อารวาส ฟันบ้านเขา
ใช้เวลาอยู่สักนาทีครึ่งนะครับ แล้วก็กลับไป
เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับที่อุดรธานีนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นบ้านพักในพื้นที่บ้านศรีวิลัยตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองนะครับ
เจ้าของบ้านคือคุณวิมลคุณวิมลมอริสนะครับอายุห้าสิบเจ็ดปี
มีพี่สาวอยู่ด้วยนะฮะพี่สาวนี่ชื่อนางนิทราสิงหาพานอายุห้าสิบแปดปี
คุณวิมลบอกว่าเธอเนี่ยมีสามีเป็นชาวญี่ปุ่น
สามีชาวญี่ปุ่นของเธอเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนเธอมีลูกกันสามคนผู้ชายสองกับผู้หญิงหนึ่งนะครับ
ทีนี้พอสามีชาวญี่ปุ่นเสียชีวิตเธอกับลูกก็กลับมาอยู่ที่เมืองไทย
แล้วเธอก็มารู้จักกับคนซ้ายมือคนนี้นะฮะ ชื่อนายอำนวยรุ่งโรจน์อายุสี่สิบแปดปีนะครับ
เป็นชาวระยองก็คบหาอยู่กินกันฉันสามีภรรยาเกือบหนึ่งปีแต่เลิกกันไปแล้ว
เพราะว่าไม่ไหวอันนี้คุณวิมลเขาบอกเขาบอกว่าโอ้โหอำนวยนี่แรกก็นิสัยดี
อยู่ด้วยกันผ่านไม่ผ่านไปไม่กี่เดือนนะครับเมานะฮะเมาทีไรเนี่ย
ชอบหาเรื่องพูดอะไรผิดหูไม่ได้เป็นคนหัวร้อนมาก
ก่อนจะแยกทางกันเนี่ยยังเอามีดขอยาวเมตรกว่าเนี่ย
มาฟันเธอนะฮะ เข้านิ้วกลางกับนิ้วนางข้างซ้ายจนบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบพฤศจิกายนปีหกห้าวันนั้นเธอก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
จากนั้นนายอำนวยก็ไปอยู่ที่บ้านสวนของตัวคุณวิมลเองนี่แหละ
เธอซื้อเอาไว้ที่ท้ายหมู่บ้าน แต่เธอก็บอกเฮ้ยไม่ได้
เลิกกันแล้วคุณก็ไปอยู่ที่อื่นก็กลับไปอยู่บ้านที่ระยองคุณก็ได้
เพราะถ้าอยู่ใกล้กันเนี่ยเธอก็กลัวว่าจะมาทำร้ายเธออีก
ดีไม่ดีถึงโอ้โห ตายขึ้นมาทำยังไง อ่า ค่ะ
ไปถามตำรวจตำรวจก็บอกเรื่องผัวเมียให้ไปเจรจากัน
ไปไกลเกลี่ยกันให้พูดจากันดี
แล้วเวลามันก็ผ่านมาเนี่ยฮะจนล่าสุดนะครับคุณวิมลบอก
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนายอำนวยขี่จักรยานยนต์มาวนเวียนรอบบ้าน
เธอก็เลยโทรบอกลูกชายคนโตให้กลับมาดูที่บ้านหน่อย
ทุ่มสี่สิบอำนวยนี่มานะเอามีดขอยาว
เห็นลูกชายเธอมาฟันลูกชายเธอนะฮะ
นี่มาฟันลูกชายคนโตเธออยู่ที่ประตูรั้ว
แต่ลูกชายหลบทันพี่สาวเธออยู่หลังบ้านได้ยินเสียงก็เลยออกมา
แล้วเอาท่อนเหล็กเนี่ยมาดันนายอำนวยให้ออกไป
ป้องกันไม่ให้ทำร้ายหลานชายก็เลยถูกนายอำนวยเนี่ยฟันเข้านะฮะ
โอ้โหแล้วโดนเข้าไปที่ง่ามนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เย็บไปสามเข็ม
หลังจากก่อเหตุอำนวยยังไม่จบ
ขู่อาฆาตบอกจะกลับมาใหม่
เดี๋ยวจะมาฆ่ายกครัว
เธอบอกโอ้โหอย่างนี้ไม่ให้กลัวยังไง
นี่กลัวกันแบบจนนอนไม่หลับทั้งบ้านนะฮะ
ไปแจ้งความบอกตำรวจบอกจะขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
แต่คดีมันยังไม่คืบหน้านะฮะ เดี๋ยวลองฟัง

ส่วนพี่สาวของคุณวิมลนะครับ

หลานอยู่ที่บ้านได้แค่สัปดาห์เดียว

นี่เจ็บเลยตอนพยายามเข้าไปช่วยกัน
ช่วยไม่ให้หลานเนี่ยถูกทำร้าย
ทุกวันนี้นี่อยู่กันอย่างหวัดระแวงนะครับ

เกรงว่าจะมาก่อเหตุซ้ำอีกนะ

ยังไม่ใช่อาวุธนี่เป็นมีดไม่ใช่ปืนเนี่ย

ยังไงฝากพี่ตำรวจลองไปดูให้หน่อยกันแล้วกัน
เกิดสื่อสารกันเข้าใจผิดกันขึ้นมาเดี๋ยวเรื่องราวจะไปกันใหญ่
ใช่ค่ะ อืม ตำรวจจะได้เข้าไปดูแลให้เขา